ข่าวนี้กันต่อเลยค่ะคุณผู้ชมนี่โอ้โห
เห็นแล้วก็แบบเออหวาดเสียวขนลุกเหลือเกินค่ะ
คือผู้หญิงคนนี้วัยสิบเก้าปีโวย

ผัวเก่าเนี่ยตอนนี้ดูแลลูกสาววัยสี่ขวบอยู่
เฮ้ยแล้วดูแลลูกยังไงดูแลลูกทิ้งคว่างเหรอ

ไอ้ที่วงนั้นน่ะคือเห็บที่มันเกาะอยู่ตรงเปลือกตากับหัวตา
คุณผู้ชมนี่เขาเรียกว่ามันกัดแล้วฝังตัวลงไปเลย
พี่เบิร์ตคือปากของเห็บมันจะมีแบบเหมือนกับเวลากัดไปแล้ว

เพราะฉะนั้นตอนที่มันแบบกัดไปแล้วดูดเลือด

แต่ตอนนั้นมันดูดเลือดเราไปเรียบร้อยแล้วอะค่ะ
เห็นภาพแล้วสยองไม่ได้มีแค่ตานะ
ในหูในหูชั้นในก็เข้าไปด้วย
ใช่นี่ดูแลลูกยังไง
ดังนั้นเรื่องนี้ค่ะผู้เป็นแม่
ก็คือหญิงวัย สิบเก้า ปีเนี่ยไปร้องทุกข์กับมูลนิธิปวีนาหงสกุลเพื่อเด็กและสตรีค่ะ
บอกว่าคุณปวีนาช่วยเหลือลูกสาวฉันหน่อย
ลูกสาวฉันเนี่ยสี่ขวบนะอดีตผัวฉันดูแลอยู่
แต่ดูแลอีท่าไหน
ปล่อยให้ลูกสาวฉันน่ะเห็บเกาะตาเนี่ยสองตัวเท่าที่เห็น
แล้วมันก็มีลึกเข้าไปตรงถึงชั้นแก้วหูแล้วอะค่ะ
ไม่พาไปรักษาอ้างว่าไม่มีตังค์
ตัวแม่นะนะอยากเอาลูกมาเลี้ยงเอง

ทีนี้มูลนิธิก็เลยไปตรวจสอบ
ตอนนี้น้องวัยสี่ขวบคนนี้อยู่ในความดูแลของพ่อ

บ้านหลังนี้อยู่ที่ตำบลลำเพียกที่อำเภอคอนบุรีของโคราชนะคะ

ไปที่ตำรวจสพคอนบุรีให้ไปตรวจสอบหน่อย

พอไปถึงเดี๋ยวให้ดูสภาพบ้านก่อน
สภาพบ้านเนี่ยมันก็ดูเก่ามันก็โซม
เป็นเพลิงสังกษีของรกหน่อยวางแบบเกะกะเกะกะแบบนี้ค่ะ
เจ้าหน้าที่บ้านพักเด็กก็ใช้อำนาจทางกฎหมายเนี่ยนะ
รับตัวเด็กวัยสี่ขวบเนี่ยเพื่อมาดูแลเข้าคุ้มครองสวัสดิภาพ
แล้วปรากฏว่าน้องโดนเห็บกัดที่ตาเข้าไปในชั้นแก้วหูจริง
ทีนี้มันต้องมีการรักษากันแบบต่อเนื่อง

พ่อของเด็กคือในเอในวีรชนอายุสามสิบปี
แล้วก็คุยกับย่าของเด็กคุณย่าละออ
เล่าให้ฟังบอกว่าทุกวันนี้นะก็รับจ้าง
ใครจ้างไปให้ทำอะไรเอาก็ไปทำ
ช่วงไหนไม่มีงานนะก็ต้องไปหาของป่า
เก็บของป่าเก็บเห็ดมาขาย
ตัวในเอ๊บอกว่าพอผมเลิกกับเมียผมผมก็เอาลูกมาดูแล
เพราะว่าเมียเขาน่ะเขาย้ายไปอยู่กับโน่นกับผัวใหม่แล้ว
ส่วนเห็บที่เกาะตาลูกสาวน่ะ มาจากไหน
เราก็พยายามถามเพราะว่าเราอยากรู้ไง
ว่าเอ๊ะที่บ้านมองไปก็เห็นมีหมาใช่ไหม
แต่ในพื้นที่อย่างในห้องน้องเอาจริงนักข่าวเข้าไปดูหมดเลยนะ
ตุ๊กตาที่น้องกอดผ้าห่มที่นอนหมอนไม่มีเห็บค่ะ
แต่พ่อบอกว่าไอ้เห็บนี้มันเป็นเห็บป่าติดมากับหมา
หมาเนี่ยตามหลังเข้าไปไปหาเห็ดในป่าไปหาเห็ดในป่า
ก็เลยมีเห็บติดอยู่มาเออเอาฟังพ่อค่ะ อ๋อไม่ใช่เห็บหมาหมาพวกนี้ไม่น่าใช่แต่เป็นเห็บป่า อ๋อ มันเพิ่งจะมีช่วงนี้นะครับ ช่วงที่เห็ดอะไรนะครับ ช่วงหน้าเก็บเห็ดนะครับ ครับ อ๋อเห็บเห็บนี่มันมากับในป่า ครับในป่าช่วงนี้มาครับ หมามันขึ้นไปด้วยมันก็ตามหมามา
นี่นอกจากคุยกับพ่อเด็กแล้วย่าเด็กก็คุยค่ะ
เด็กก็ยอมรับนะว่ามันอาจจะเป็นความผิดของย่าเองด้วยแหละ
ย่าก็ไม่พร้อมที่จะให้หลานไปอยู่ในความดูแลของทั้งแม่เขา
หรือว่าอดีตลูกสะพ้ายย่าย่าก็กลัวว่าอดีตลูกสะพ้ายจะดูแลหลานได้ไม่ดี
เพราะว่าเขาไปมีผัวใหม่แล้วไปมีลูกแล้ว
ย่าก็เลยคิดว่าเออเอาตัวหลานมาดูแลเองดีกว่า อะอะย่าสัญญาหลังจากเนี้ยย่าจะดูแลให้ดี อืม
หลานเราเป็นผู้หญิง ทั้งปู่เขาก็เมา ทั้งพ่อเลี้ยงเขาก็ยังเป็นน้องทางนี้ น้องของพ่อเด็กนะ แล้ว อายุน้อยอายุน้อยกว่าทางทางพ่อของเด็ก จ้ะแล้วทีนี้ก็เขาไปน่ะ เขาไม่ยอมรับ ไม่ยอมรับหลานของฉัน แต่ไม่ อืมคือเป็นน้องเป็นน้องแท้ๆหรือว่าอายุน้อยกว่าเฉย อืมครับ
แม่เขาอยากได้แต่พ่อพ่อเลี้ยงไม่อยากได้เนี่ยถ้าไปปัญหามันจะเกิดขึ้นกับหลานใช่ไหม ฉันไม่อยากให้หลานฉันไปช่วยเหลือเอาหลานฉันกลับมาคืนหน่อยนะคะ ก็คือ
คุณย่ากลัวจะมีปัญหา กลัวน้องไปแล้วจะเกิดประเด็นเพราะอยู่กับพ่อเลี้ยง
ฉันก็เลี้ยงลูกหลานฉันได้ อืมยังไงก็อยากให้หลานกลับมาอยู่ที่
จ้ะกลับมา ก็คือถ้าเกิดกลับมานี่ก็พยายามจะดูแลให้ดี จ้ะ
จะดูแลให้ดียิ่งกว่าเก่า นี่ย่าบอกแล้วนะย่าสัญญาแล้วนะ
ว่าจะดูแลให้ดียิ่งกว่าเก่าแล้วก็บอกว่ายังไงก็ไม่ยอมหรอก
ที่จะให้หลานไปอยู่กับอดีตลูกสะพ้ายอย่างที่บอกไงว่าเขามีลูกนะ
รู้สึกลูกจะเก้าเดือนดังนั้นย่าก็บอกว่าถึงย่าเนี่ย
จะแบบเออไม่ได้ร่ำรวยอะไรแต่หลังจากนี้จะดูแลให้ดีค่ะ
ส่วนหนูน้อยคนนี้เนี่ยยังอยู่ในความดูแลของเจ้าหน้าที่นะคะ
สิทธิ์เรื่องของการที่จะเลี้ยงดู คงจะต้องประเมิน ครับ
ต้องประเมินอีกทีนึงนะว่าครอบครัวใหม่ของทางฝั่งแม่เนี่ย
พร้อมที่จะดูแลลูกไหมเพราะว่าแม่เขาอยากเอาลูกไปดูนะคะ ครับ